ส่วนเรื่องนี้ยังต้องตามความคืบหน้าให้ต่อนะคะที่จังหวัดราชนะคะที่บอกว่าเป็นการทะเลาะกันในเครือญาติคือหลานเขยอ่ะเมาแล้วก็มีการเบิ้ลเครื่องรถจักรยานยนต์เสียงดังครับลุงก็มีการตำหนิต่อว่าหลานเขยก็เหมือนกับเดินเข้าไปในบ้านลุงไปโวยวายลูกลุงกลับมาบ้านพอดีครับแต่ลูกลุงมีปืนแล้วมันก็มี

ไม่รู้เรื่องเลย ไม่รู้ได้ยัง
กูอยู่บนบ้านกูรออะไร
ข้อมือ ข้อมือ

คือภรรยาของหลานเขย

หลานแท้ของลุงป้าที่อยู่บ้านหลังนี้นะคะ
เห็นสามีถูกรุมทำร้าย
ก็เลยถ่ายคลิปเอาไว้อันนี้คือลูกลุงนะคะที่ถือปืนนะคะ
บอกว่าเห็นหลานเขยทะเลาะกับพ่อเขาไงเขาก็เลยเข้าไปตำหนิต่อว่า
แต่ในมือมีปืนอยู่ด้วยแต่ลุงเองเนี่ยก็พยายามจะห้ามนะคะ
ตามคลิปเมื่อสักครู่คือเอามีดด้ามยาวเลยฟันเข้าที่หลัง
พยายามจะห้ามลักษณะแบบนี้แต่มันก็เลยเป็นความชุลมุน
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่อำเภอเมืองตราดนะคะ คนที่อยู่ในคลิปภาพเนี่ยมีหลายคน
เดี๋ยวเราค่อยค่อยไล่เรียงกันไปครับในบ้านหลังที่เกิดเหตุนะคะ
มีนายสาธุรมยานนท์เป็นเจ้าของบ้านก็คือคุณลุงนะคะ
อยู่กับภรรยาค่ะ นายสุริยารมยานนท์หรือท็อป
คนที่ใส่เสื้อสีแดงที่ในมือถือปืนอยู่นะคะเป็นลูกชายของคุณลุงสาธุ
แต่ลูกชายไม่ได้อยู่ที่บ้านหลังนี้นะคะมีคนไปบอกว่าพ่อถูกทำร้ายอยู่ที่บ้าน
ก็เลยกลับมาที่บ้านมาช่วยพ่อ นายพรชัยคำแสนราชหรือนัท
เป็นหลานเขยนะคะคือคนที่เบิ้ลเครื่องรถจักรยานยนต์เสียงดังอะค่ะครับ
นางสาวสุนิสารมยานนท์หรือเอ๋เป็นหลานของลุงอะค่ะเจ้าของบ้าน
ซึ่งก็บ้านอยู่ติดกัน นี่นะคะแต่ว่าบ้านสองหลังเนี้ยเหมือนกับมีเรื่องมีราวทะเลาะกันตลอด
บ้านของนายสาธุกับบ้านของนางสาวสุนิสาห่างกันแค่สามเมตรคุณผู้ชม
มีเหมือนกับแค่ถนนเลนเดียวกั้นแบบนี้ค่ะครับนี่นะคะบ้านอยู่ใกล้กันมากอะ
แทบจะติดกันเลย เมื่อวานนี้เราได้ข้อมูลจากฝ่ายของนายสุริยาซึ่งเป็นลูกลุงไปแล้วนะคะ
ครับวันนี้ทีมข่าวของเราก็เลยไปคุยกับทางฝั่งของนายพรชัยก็คือทางฝั่งหลานเขยอะค่ะ
อืมที่เมาที่เบิ้ลเครื่องรถจักรยานยนต์โดนลุงด่าแล้วเมาเข้าไปในบ้านลุงอะนะดูสภาพเขานะคะ โอ้โห
นี่หน้าเขาเป็นอย่างนี้เลยเขาบอกว่าวันเกิดเหตุเขายอมรับว่าเขาดื่มจริง
อ่าดื่มเหล้าแต่ไม่ได้เมา ใช่ใช่เขาบอกเขาดื่มแต่เขาไม่ได้เมา โอ้นี่ตายังปูด
ครับก่อนจะออกไปซื้อของใช้ข้างนอกอะค่ะแล้วที่เขาบุกเข้าไปในบ้านลุงอะนะ
เออ เพราะว่าเขาถูกลุงด่าแล้วลุงด่าบุพการีเขาไงด่าแรงมาก
เขาก็เลยโมโหเลยบุกเข้าไปช่วงจังหวะนั้นเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวฟังดูนะคะ
ตอนนั้นที่ผมขึ้นบนบ้านแล้วนะผมกลับมาผมขึ้นบนบ้านแล้วนะ
ผมผมใส่ผ้ากางเกงตัวเดียวแล้วก็ผ้ากันหนูจะไปอาบน้ำ
เขาก็ด่าผมอะไร ไอ้พ่อไอ้แม่พ่อแม่ไม่สั่งสอนอะไรนี่แหละ
จนทำให้ผม มันก็เกิดจะมีอารมณ์ร่วมแต่ผมไม่ได้ไปทำร้ายเขานะ
ผมไม่ได้ทำอะไรเลยเกียร์นะผมก็ไม่มีอาวุธ ผมลงไปถึงตัวเอง
ปุ๊บอ้าวผมก็งง เอ้าปิดประตูทำไมแล้วผมก็วิ่งออกมาหน้าบ้านเอ้า จะปิดผมทำไมจะขังผมทำไมเขาบอกเขาก็ถือมีดอะไรมายาวๆอะที่ฟันผม
มันแหละแม่มันก็เดินมา แล้วก็ไปเปิดประตูเหลือหรือเปล่านะ
ไปอย่างเงี้ย ก็ต่างชุลมุน

ที่หัวเนี่ยเย็บสิบเก้าเข็ม
แล้วกลายเป็นว่าถูกแจ้งข้อหาบุกรุกในเคหสถานยามวิการ
และข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่น
นี่นะคะแต่ตำรวจก็อนุญาตให้ประกันตัวออกมานะคะ

อันนี้ก็เครือญาติกันนะ นะ จริงค่ะ